ที่บุรีรำนะฮะมีตำรวจเป็นถึงรองสารวัตรจราจร

ข้ามถนนไปซื้อกับข้าวฝั่งตรงข้ามจะเอากลับไปให้ลูกให้เมีย

ร่างกระเด็นไปอีกฝั่งหนึ่งรถที่ขับสวนมาชนโครม

สองทีเสียชีวิตเลยคุณผู้ชม
เนี่ยฮะนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดก็
จับภาพเนี่ยครับเห็นไหมจับภาพเอาไปได้ จังหวะโดนชน
นี่ก็ไปอยู่กับรถเก๋งเนี่ยหน้ารถอีกทีหนึ่งนะครับ
กู้ภัยแล้วก็แพทย์ของโรงพยาบาลบ้านใหม่ชัยพฤษ นะครับ
กำลังช่วยกันประถมพยาบาลเพื่อช่วยเหลือ
ร้อยตำรวจโททองสาโพธิบัตรเป็นรองสารวัตรจราจรสพบ้านใหม่ชัยพฤษ
ซึ่งนอนอยู่กลางถนนตอนแรกเนี่ยก็บาดเจ็บสาหัสนะฮะ
เลือดออกปากออกจมูกเต็มไปหมดเลยแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ใกล้กันพบรถยนต์ทะเบียนขอไข่ออ่างสี่สองศูนย์สี่นครราชศรีมา
เป็นรถเก่งนะครับนะฮะกระโปรงข้างหน้านั้นมีรอยบุบ
เพราะว่าร่างของผู้ตายนั้นอัดกระแทก แล้วก็มีนายอุทัยวิเศษสุดอายุ สามสิบสอง ปี
เป็นคนขับยืนรออยู่ข้างรถแบบนี้แหละครับ ห่างออกไปสามสิบเมตรมีร
บัตรโดยสารสายกรุงเทพอุบลทะเบียนหนึ่งศูนย์
ขีดหนึ่งหกสองหนึ่งจอดอยู่ในสภาพกระจกนะฮะ
แล้วก็ด้านหน้ามีรอยแตกร้าว
แล้วก็คนขับก็คือนายสุรพลกุลบกอายุห้าสิบสองปี
เป็นคนขับก็ยืนรอให้การกับตำรวจ สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าร้อยตำรวจโททองสานั้น
เดินข้ามถนนจะไปซื้อกับข้าวที่อยู่อีกฝากฝั่งหนึ่งขณะกำลังที่เดินข้ามถนนอยู่นั้น
รถบัตรคันนี้ขับ มาทางตรงในอีกเลนหนึ่งแล้วก็ชนเข้าไปเต็มแรงครับ
ทำให้กระแทกร่างของตำรวจท่านนี้กระเด็นไปอยู่ที่ฝากระโปรงรถของรถยนต์อีกคันหนึ่งที่วิ่งสวนทางมา
ตามที่เห็นในภาพนะฮะก็บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าตั้งแต่ที่มีการก่อสร้างเพื่อเป็นการขยายถนนจากสองเลนเป็นสี่เลน
ทำมาสองปีแล้วไม่เสร็จสักทีแล้วตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
มีทั้งคนเจ็บคนตายที่ผ่านมาก็เคยมีตำรวจประสบอุบัติเหตุ
เสียชีวิตมาแล้วหนึ่งนายแล้วล่าสุดก็เป็นศพล่าสุดคือร้อยตำรวจโททองสา
เสียชีวิตจากการที่ข้ามถนนเพราะว่าเลนถนนเนี่ยยังก่อสร้างไม่เสร็จ
ก็ไปวิ่งกันอยู่อีกฝั่งเดียวก็สวนกันไปสวนกันมาแบบนี้จนกลายเป็นอุบัติเหตุทำให้มีคนตายเกิดขึ้นนะครับ